คุณผู้ชมอยากรู้ความคืบหน้าคดีนี้ไหม
ผมอยากรู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ชัยภูมิจำได้ไหมที่มีแม่เนี่ยอืมอ่า
บอกว่าลูกสาวไปเข้าค่ายลูกเสือเนธนาลี
ตบบ้องหูถูกทุบหลัง
แล้วเอาภาพมาแชร์ลงเฟซบุ๊กเนี่ย
แล้วก็อยากรู้ว่าเรื่องมันจริงไหม
ถ้ามีคนทำจริงทำทำไมแล้วทำแค่ไหน
มีความคืบหน้าครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูก่อนนี่คือภาพของ
นักเรียนหญิงคนหนึ่งที่แม่เอามาโพสต์เอาไว้นะครับ

มีร่องรอยการถูกครูทำโทษ
ระหว่างการไปเข้าค่ายลูกเสือเนธนารี

แล้วคุณแม่เล่าประกอบแบบนี้บอกว่า
ลูกสาวเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม๓นะครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ

หลังจากกลับจากเข้าค่ายมาถึงบ้านเนื้อตัวบอบช้ำ

น้องมสามเนี่ยมาเล่าให้ตากับยายฟังทั้งน้ำตา
บอกว่าตายายหนูโดนครูทำโทษ
เพราะว่าตอนเขาเรียกรวมแถวกัน
หนูกับเพื่อนมาช้าเป็นเพื่อนผู้ชายอีกสองคนครับ
พอมาถึงครูตบบ้องหูเพื่อนคนที่๑คนที่๒

นอกจากตบบ้องหูแล้วนะครับ

น้องเล่าบอกว่าโดนทุบฮะทุบหลายครั้ง
ส่วนรอยที่แขนเนี่ยเกิดจากครูเนี่ย
จะใช้แฟ้มตบหน้าน้องนะครับ

ครูยังพยายามจะไปเอาไม้งามมาทำร้ายน้องอีก
แต่ครูคนอื่นเนี่ยห้ามไว้
เหตุการณ์ทั้งหมดทำให้น้องตกใจมากครับ
หลังเกิดเหตุตากับยายเห็นแบบนี้นี่แหละฮะ
พาหลานไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ทีมข่าวไปที่โรงเรียนบำเน็ต

ที่อำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิ
เพื่อจะไปสอบถามข้อเท็จจริง

เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุนะ

ไม่ได้หนีเรียนไม่ได้ทำผิดอย่างอื่น
แต่ครูตบเข้าที่บ้องหูครับตบไปที่แขนและลำตัวแล้วก็แผ่นหลัง
จนเป็นรอยแดงช้ำฟังน้องเล่าครับ
ก็โดนตบเข้าที่บ้องหูค่ะแล้วก็โดนทุบหลัง
ใช้กำปั้นทุบแล้วก็โดนที่เขียนลองเขียนกระดาษบนฟิวเจอร์บอร์ดค่ะฟาด

ว่าเป็นอารมณ์โกรธมากกว่าค่ะถ้าเกิดความเอ็นดูก็น่าจะบอกกันดีดี
หรือลงโทษนี้นิดหน่อยหนูก็ไม่ว่าค่ะแต่นี่มันหนักเกินไปค่ะ
ส่วนครูที่ก่อเหตุครับคุณผู้ชมครับ
ท่านยืนยันบอกว่า ตีเข้าไปที่แขนกับหลังเท่านั้น
ไม่ได้ตบบ้องหูตามที่แม่ของเด็กโพสต์
ยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเพราะว่าต้องการให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ย
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะว่าจากข้อมูลครูอ้างบอกว่า
เด็กคนนี้เนี่ยนะฮะ มีพฤติกรรมเสี่ยง
แต่ไม่ได้บอกว่าเสี่ยงแบบไหนนะฮะ
คือท่านยอมรับบอกว่าเสียใจล่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
กับสิ่งที่ทำลงไปฟังคุณครูบ้างครับ ยอมรับว่าได้ไม้ไม้อันนึงที่เป็นกิ่งไม้ผุ กิ่งนนทรีนะครับก็ตีเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายมันก็พอเห็นไม้หักมันก็ลิงโลดอะเป็นลิงหลอกเจ้าใส่ผมว่า
ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยเอ้าทำอะไรทำไม่ได้ล่ะผมก็เลยฟาดไปครั้งนึงฟาดผู้ชายนะ ตบหน้าแหละผมว่าครั้งนึง ท่านผอ.โรงเรียนว่ายังไงล่ะ

ท่านก็สั่งตั้งคณะกรรมการสืบข้อที่จริงแล้วนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ว่าฝ่ายนักเรียนหรือฝ่ายครู
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ